ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ถือว่าหลายพื้นที่ต้องเตรียมพร้อมในการรับมือกันนะครับ
สำหรับพื้นที่ทางจังหวัดทางจังหวัดทางภาคใต้นะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราอยู่หลายจุดนะฮะ
ที่แหลมตะลุมพุกนครศรีธรรมราชก็อยู่เกาะสมุยก็อยู่นะครับ
ที่สงขลาที่ชุมพรเราก็มีผู้สื่อข่าวอยู่นะครับเราจะไปดูสถานการณ์ล่าสุดในจุดที่เฝ้าระวังแล้วก็น่าเป็นห่วงที่สุดนะครับ
ที่แหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ประชาชนชาวบ้านก็ตื่นตัวในการเตรียมพร้อมเช่นกัน นะครับ ค่ะ
ไปติดตามจากรายงานสดของคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ขอบคุณครับคุณภาคภูมิคุณเขมสอนครับ คุณผู้ชมครับด้านหลังของผมนี้ก็คือ ศูนย์พักพิงศูนย์อพยพชั่วคราวนะครับที่ตั้งอยู่ที่เขตเทศบาลตำบลปากพนังนะครับ ต้องบอกว่าด้านหลังของผมเนี่ยเป็นพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอปากพนังที่อยู่ในชุมชนของแหลมตะลุมพุก แล้วก็แหลมปากพนังฝั่งตะวันออกนะครับ ต้องบอกว่าขณะนี้เนี่ยชาวบ้านเหล่านี้เนี่ยได้รับความร่วมมือแล้วก็ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองท้องถิ่นนะครับ
ในการอพยพออกนอกพื้นที่มาอยู่ที่นี่ ซึ่งเมื่อกี้นะครับผมได้มีการไปดูตัวเลขของรายชื่อพี่น้องประชาชนที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยก็มีตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการสูงกว่า หกร้อย รายแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันครับสภาพอากาศที่บริเวณด้านนอกของศูนย์อพยพแห่งนี้เนี่ยผมได้มีการไปตรวจสอบนะครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงที่
ถึงขณะนี้เนี่ยฝนยังตกลงมาที่นี่ยังไม่ได้หยุดนะครับแต่ก็ยังมีบางช่วงบางตอนที่มีฝนตกหนักสลับกับเบาปะปลายกันไปนะครับในขณะเดียวกันที่บริเวณแนวชายฝั่งของเขตแหลมตะลุมพุกนะครับต้องบอกว่าขณะนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศที่นั่นให้เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยแล้วครับ
ครับก็อย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับก็คือที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้เนี่ยได้มีพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นสองตำบลครับก็คือตำบลปากพนังฝั่งตะวันออกแล้วก็ตำบลแหลมตะลุมพุกรวมทั้งสิ้นขณะนี้เนี่ยมีประชาชนไปแล้วมากกว่าหกร้อยรายนะครับ
ทางนี้ในส่วนของการพักพิงที่นี่ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้มีการให้ชาวบ้านได้เตรียมข้าวของส่วนตัวหรือว่ายารักษาโรคประจำตัวของแต่ละบุคคลติดตัวมาด้วยเพื่อความสะดวกในยามเจ็บป่วยนะครับ
ทางนี้ทางด้านของนายสว่างจังกีนานะครับก็เป็นชาวบ้านที่อยู่ในเขตของแหลมตะลุมพุกอายุ เจ็ดสิบ ปีนะครับเขาได้มีการให้ข้อมูลกับทางผมเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับว่าสาเหตุที่เขาตัดสินใจอพยพออกมาอยู่ที่นี่ก็เพราะว่ากังวลในเรื่องของความไม่ปลอดภัย
พอดูจากท่าทีของทะเลที่นั่นแล้วมีความน่ากลัวกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ อีกทั้งตนเองก็เคยผ่านเหตุการณ์ในพายุถล่มแหลมตะลุมพุกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ก็เลยไม่อยากให้ประวัติศาสตร์นั้นซ้ำรอยอีกครั้งนะครับ ส่วนทรัพย์สินที่อยู่ที่บ้านก็ยอมรับว่าเป็นกังวลว่าจะกังวลเรื่องของความสูญหาย แต่เมื่อมีคำสั่งจากทางหน่วยฝ่ายปกครองท้องถิ่นให้ออกจากพื้นที่ก็จำใจต้องอพยพออกมาครับ ซึ่งก็จะเห็นนะครับว่าอย่าง
จะมีการจัดเวรยามนะครับคอยสอดส่องดูแลความเรียบร้อยในหมู่บ้าน
อีกทั้งก็ยังมีชาวบ้านบางส่วนที่อาสาทำหน้าที่เป็นเวรยามให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และก็ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าทรัพย์สินรวมถึงสัตว์เลี้ยงจะต้องปลอดภัยทั้งหมดครับ
ทางนี้นะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชยืนยันว่าทางจังหวัดเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบที่รุนแรงจากพายุปาบึกทั้งสิ้น ยี่สิบสาม อำเภอ
โดยจะมี หก อำเภอที่อยู่ติดกับชายฝั่งทะเลที่สุ่มเสี่ยงจะได้รับผลกระทบมากกว่าพื้นที่
อื่นนะครับจึงต้องมีคำสั่งให้ประชาชนทุกคนเนี่ย
พยพมายังศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้นได้
ทางนี้ก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับควรเชื่อฟังคำสั่ง
และคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่ากังวลเรื่องทรัพย์สินที่บ้าน
เพราะว่าหากกลับเข้าไปภายในพื้นที่มีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะได้รับอันตราย
บริเวณปลายแหลมตะลุมพุกกันบ้างนะครับล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาผมได้มีการตรวจสอบ
พบว่าคลื่นเริ่มมีความสูงมากขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย
ส่วนแรงลมยังคงต้องประเมินแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับ

ก็คือบริเวณแหลมตะลุมพุกแล้วก็เขตอำเภอปากพนัง

เนื่องแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงนะครับ แต่ก็เพื่อเป็นการป้องกันความปลอดภัยครับ
ต่างเจ้าหน้าที่เนี่ยตัดสินใจนำธงแดงไปติดตั้งไว้ที่บริเวณทางเข้าจุดชมวิวแหลมตะลุมพุกแล้วนะครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนที่อยากเข้าไปดูคลื่นและแรงลมของทะเลเนี่ยเข้าไปแล้วจะได้รับความอันตรายนะครับ
เพราะทางเจ้าหน้าที่ประเมินเอาไว้แล้วว่าหลังผ่านช่วงวันนี้ไปแล้วทะเลอาจจะมีความแรงแล้วก็อาจจะมีความรุนแรงมากขึ้นกว่านี้ก็เป็นได้ครับ
คุณเขมสอนครับคุณภาคภูมิครับอย่างที่ได้มีการบอกไปนะครับในส่วนของการพักพิงที่นี่นะครับ
เรื่องของอาหารการกินเนี่ยที่พี่น้องประชาชนต้องบอกว่าได้รับความสะดวกสบายในส่วนของฝ่ายปกครองท้องถิ่น
ที่ได้มีการจัดทำอาหารแล้วก็ข้าวปลารวมไปถึงน้ำดื่มมีการบริการอย่างเตรียมความพร้อมอย่างดีนะครับ
แล้วก็ยังไม่มีรายงานเรื่องของการขาดตกบกพร่องแต่อย่างใด
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือบรรยากาศบางส่วนที่บริเวณแหลมตะลุมพุกแห่งนี้นะครับ